ท่านผู้ชมครับมีอุบัติเหตุที่นำมาซึ่งความสูญเสียของครอบครัวหนึ่งนะครับ
ลูกสาวต้องเสียชีวิตพ่อกับแม่ยังสาหัสอยู่เลยนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นเย็นเมื่อวานนี้นะครับ
บนถนนสายนางรองบุรีลำช่วงหลักกิโลเมตรที่ยี่สิบสองฝั่งขาเข้าอำเภอนางรองบุรีลำนะครับ
มีจักรยานยนต์คันหนึ่งไปพุ่งชนท้ายรถกระบะที่อยู่ข้างหน้าแล้วก็เสียหลักพุ่งข้ามฝั่งถนนไป
ไปโดนรถยนต์อีกคันหนึ่งที่เขาขับมาเขาก็เบรกไม่ทัน ก็ชนนะฮะ ค่ะ
แล้วมีทีมแพทย์กับพยาบาลของโรงพยาบาลโนนดินแดงที่เขาผ่านมาเจอเหตุการณ์พอดี
ก็เลยรีบเข้าไปช่วยประถมพยาบาล โดยเฉพาะเด็กหญิงวัยเก้าขวบนะฮะที่มากับพ่อกับแม่เนี่ย
ในท้องที่ของสพนสองห้องนะครับท่านผู้ชมครับ
มีผู้ชายนอนติดใต้ท้องรถด้วยนะครับ ศีรษะนี่ก็มีแผลเปิดเลือดไหลออกมาเลยนะครับ
จักรยานยนต์คันหนึ่งสีดำก็ล้มอยู่นะครับผู้หญิงอีกคนนึงก็นอนร้องขอความช่วยเหลืออยู่เพราะว่าขาซ้ายหัก
แล้วก็มีรถกระบะอีกคันหนึ่งที่มีท้ายรถร่องรอยถูกชนกระแทกนะครับ
คนที่ ขับรถ บอกว่าเขาขับมาทางเลนซ้ายเห็นจักรยานยนต์ขับตามมาด้านหลังของเขาคนนี้ขับรถกระบะนะครับ
ใกล้ถึงร้านค้าริมถนนเขาจอดแวะซื้อของเพราะว่าเดี๋ยวจะไปหาแม่ยายนะครับที่บ้านบุลาวเปิดสัญญาณไฟเลี้ยวซ้ายเรียบร้อย
จู่จักรยานยนต์ที่ตามหลังเขามาก็แซงออกขวาแต่แซงไม่พ้น ชนท้ายรถกระบะของเขาแล้วก็เสียหลักกระเด็นไปอยู่กลางถนนทั้งหมดเลยนะครับ

ขี่ตามรถกระบะอยู่ๆจักรยานยนต์แซงออกมาทางขวาแต่แซงกระบะไม่พ้นชนท้ายกระบะ แล้วเสียหลักถลายมากลางถนน ซึ่งรถยนต์เนี่ยเขาบอกว่าเขาขับมาเขาทีนี้เขาเบรกไม่ทันนะฮะ ก็เลยทำให้ จักรยานยนต์ที่แซงมาเนี่ยกระเด็นมาแล้วก็เลยถูกเธอทับไปอีกครับ อืม

นอนด้วยกันตั้งแต่ยังเด็กจากนี้ไปก็ไม่มีหลานที่มานอนด้วยแล้วนะครับ

ถ้าหนูอยากได้ฉันว่างี้ เขาก็อยากได้ให้พ่อเขา

ลูกสาวก็เลยขอให้นะครับ

แม่เนี่ยรู้แล้วว่าอุบัติเหตุ

แต่พ่อยังไม่รู้ค่ะเพราะว่ายังไม่กล้าบอกกันเนื่องจากอาการหนัก
เดี๋ยวรอให้อาการดีขึ้นหน่อยนะครับ
ส่วนวันชาปนกิจศพน้องเนยญาติยังไม่ได้กำหนดนะครับ
เดี๋ยวรอให้พ่อกับแม่ออกจากโรงพยาบาลได้ก่อน
หรือว่าอาการพ้นขีดอันตรายก่อนนะครับ
เรื่องคดีความตำรวจกำลังรอผลการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์
ในตัว พ่อนะฮะที่เป็นฝ่ายขี่จักรยานยนต์
ว่าจะมีปริมาณแอลกอฮอล์อะไรหรือไม่อย่างไร

เดี๋ยวไปว่าไปสอบสวนสืบสวนกันอีกทีหนึ่ง ค่ะ